วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
เนี่ยเลยค่ะภาพวงจรปิดมัดดาบตำรวจปืนดุไล่ยิงถล่มฝรั่งดับค่ะ
คือเป็นเหตุทะเลาะวิวาทกันของดาบตำรวจสนลุมพินีลุมพินีคนหนึ่งกับชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวทะเลาะกันต่อยกัน
แล้วปรากฏว่าตำรวจสู้ไม่ได้ตัวเล็กกว่า
ควักปืนออกมายิงขู่ห้านัดแล้วนะคะจนเขาหนี
ก็ยังตามไปแล้วก็ยิงเขาซ้ำจนสุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ ครับ
นี่เป็นวินาทีชีวิตนายมาลิกยาเมลชาวฝรั่งเศสนะคะ
ที่กำลังวิ่งหนีดาบตำรวจกันตะพงฮวดศรี
ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสนลุมพินีเข้ามาในคอนโดแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท สิบสาม
ก่อนที่ดาบตำรวจกันตะพงจะใช้อาวุธปืนยิงใส่เขาสองนัด
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูจากจากท่าทางอะค่ะนายมาลิคนนี้มีการยกไม้ยกมือ
ทำนองร้องขอชีวิตแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วดาบตำรวจกันตะพงก็รีบหนีไป
ซึ่งนายมาลิกก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เองค่ะ
คือมีผู้หญิงคนนึงเหมือนมาปรึกษาดับตำรวจว่า
นี่นายมาลิกเจ้าชู้มากเขาทนไม่ไหวแล้วจะทำยังไงดี
เผอิญกับที่ว่านะตอนนั้นดันไปนั่งกินข้าวร้านเดียวกันพอดี
แล้วนายมาลิกไปกับผู้หญิงอีกคนนึง
คือแฟนคนปัจจุบันของนายมาริกนี่แหละ
เป็นคนบอกว่านายมะลิเจ้าชู้และมีผู้หญิงเยอะ
แล้วหนึ่งในผู้หญิงเนี่ยดันไปปรึกษากับดาบตำรวจนายนี้
แล้วนายมาริกไปเห็นพอดีก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อน

แล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยแหละค่ะ ตามมายิงจนเสียชีวิตเลย
สองคนนั้นก็วิ่งมาแล้วก็เหมือนทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันเลย
แล้วหนูก็ตกใจหนูก็เลยวิ่งออกมาจากในนั้นแล้วก็หลบในร้าน
ก่อนที่เขาจะยิงกันแล้วเขาวิ่งไล่มาเนี่ย
เขาได้มีการพูดจาหรือตะโกนอะไรด่ากับเราก่อนไหม
ฝรั่งคนนั้นบอกว่าสต๊อสต๊อให้หยุดแล้วเขาเหมือนเขาไม่ฟังแล้วเขาก็ยิงเลย
เขาได้มีการพูดอะไรกับป้าไหมครับ
เขาพูดภาษาเขาฟังบอกเขาพูดเขาพูดออกมาแต่ฟังไม่ออกเขาฟังมือเรียก
แต่ไปพูดภาษาอังกฤษฉันบอกอู้ตายแล้วกูจะทำยังไงวันนี้กูก็ฟังไม่ออก
เหมือนฝั่งมือให้เราช่วยเหมือนให้เราช่วยอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็ฟังไม่ออกเขาไม่ใช่คนไทยไง
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้ไม่นานดาบตำรวจกันตะพงก็มอบตัวกับตำรวจสอนอลุมพินี
พร้อมอาวุธขนาด สิบเอ็ด มอมอที่ใช้สังหารนะคะ
มีพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เดินทางมาสอบปากคำดาบตำรวจกันตพงศ์ด้วยตัวเองด้วย
โดยบอกว่าดาบตำรวจกันตะพงสารภาพค่ะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง เพราะเกิดบันดาลโทสะหลังทะเลาะวิวาทกันเรื่องส่วนตัว
ส่วนประเด็นว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่ามีรายงานว่าเด็กเสิร์ฟในร้านยื่นอาวุธปืนให้ดาบตำรวจกันตพงศ์
เรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานนะคะ
แล้วก็คดีนี้ถือว่าไม่ซับซ้อนเพราะพฤติการแล้วก็มันชัดเจนนะคะกล้องก็จับภาพไว้ได้หมด
ตอนนี้มีคำสั่งให้ดาบตำรวจกันตะพงศ์ออกจากราชการแล้วนะคะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมการก่อเหตุชัดเจนและเป็นคดีอาญา
ยืนยันด้วยว่าจะไม่ละเว้นแม้จะเป็นตำรวจและจะทำการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
ซึ่งช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยดาบตำรวจกันตะพงศ์ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ก็เป็นเหตุวิวาทนะครับเป็นเรื่องของการส่วนตัวนะครับผม บันดาลโทสะ
เท่าที่ผมทราบจากสอนอว่าเขามีหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วในระแวกบริเวณใกล้เคียงแถวนั้น
อยู่เป็นประจำก็มีความรู้จักกับทางผู้เสียชีวิต
ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจสนลุมพินีได้นำตัวดาบตำรวจกันตะพงไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

ก็เคยก่อเหตุคือยิงคนขับรถแท็กซี่แต่ว่านะตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเป็นช่วงของการไล่ล่า
เพราะว่าคนขับแท็กซี่คนนั้นเนี่ยมียา เสพ ติดเป็นผู้ต้องหายาเสพติด แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเขาสู้ขัดขืนก็เลยต้องยิงยา เสพติดอืม
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ตอนนั้นมีการตั้งกรรมการสอบแล้ว แล้วก็กระบวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยมันจบลงไปแล้ว ใช่ครับอืมนะ